ทำไมอะ ทำไมคนที่เป็นนักธุรกิจคนนี้ถึงถูกหลอก
ให้โอนเงินสี่สิบสองล้านบาท
ทำไมคุณหมอท่านนี้ถึงถูกหลอก
ให้โอนเงินถึงร้อยเอ็ดล้านบาท

นะครับ เนี่ยฮะคนหลอกเหรอ
นายสมศักดิ์ทองเรืองอายุ สี่สิบสาม กับนางสาวปฐุมรัฐเหม็งทองอายุ
ผัวเมียมีอาชีพก่อสร้างครับ
ก่อสร้าง นะครับเขาถูกนะครับ ศาลอาญานะหมายศาลอาญาศาลจังหวัดลำปาง
จับในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกันนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
ไปจับได้ที่อำเภอเมืองปฐุมธานีคุณผู้ชมครับ
คนนี้หรือที่จะหลอกเงินนะครับเกือบสองร้อยล้านบาท
ย้อนไปครับย้อนไปประมาณเดือนมิถุนายน
ตำรวจไซเบอร์ได้รับแจ้งจากนายชาญชัยอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเขาเป็นนักธุรกิจด้านพลังงานแสงอาทิตย์
ผู้เสียหายนะบอกถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ส่งพัสดุของบริษัทเอกชนแจ้งว่า
มีพัสดุมาถึงท่านตรวจสอบพบว่าเป็นกัญชาครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นกัญชาและเพื่อความบริสุทธิ์ให้ติดต่อคุยกับทางผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงรายนะ
แล้วก็ถูกบอกให้โอนเงินให้ตรวจสอบหากไม่ทำจะถูกออกหมายจับผู้เสียหายหลงเชื่อครับ ค่ะ
หลงเชื่อครับแม้ว่ามันจะเป็นสตอรี่หรือเรื่องราวหลอกแบบเดิมก็ตาม
มันก็จะประมาณนี้ตลอดนะมีสิ่งผิดกฎหมายมีอะไรอย่างนี้
ให้ add ไลน์แล้ว ไลน์ก็จะเป็นหน้าผู้กำกับ ใช่

ถ้าไม่ทำจะถูกออกหมายจับนะครับโอนเงินไปเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดครั้ง
ครั้งเป็นเงิน สี่สิบสอง ล้านบาทครับ จากนั้นผู้เสียหายก็พยายามติดต่อกับผู้ที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
แต่ติดต่อไม่ได้แล้วครับ ผู้เสียหายจะคิดว่าถูกหลอกแน่แล้วก็เลยไปแจ้งความ
อีกท่านหนึ่ง โอ้เห็นใจ อีกท่านหนึ่งเป็นแพทย์หญิงครับ
ท่านอายุหกสิบห้าปีแล้วอยู่ที่ชุมพรความเสียหายครั้งนี้ร้อยเอ็ดล้านบาท
ล้านบาทครับแก๊งคอลเซนเตอร์มันหลอกด้วยวิธีการเดียวกัน
นี่แหละครับมาถามนายสมศักดิ์สิ คุณยังไงเนี่ยคุณไปมีชื่อเป็นคนหลอกลวงได้ยังไง
สมศักดิ์เล่าบอกว่าเปิดบัญชีให้ในออยในออยอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นเพื่อนสนิทของเมียแหละที่นั่งอยู่ข้างกันเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ปีไหนปีที่แล้วครับสองพันหกสิบห้าออยอ้างว่าออยยืมบัญชีหน่อย
จะเอาไปเติมเงินเล่นเกมออนไลน์นะครับ
แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าบัญชีเนี่ยมันถูกนำไปใช้หลอก
เอาเงินของคนอื่นเพิ่งจะมารู้ตอนถูกจับนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับ พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา
ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เปิดเผยบอกว่า
ตรวจสอบพบการโอนเงินผ่านบัญชีของผู้ต้องหานะครับ
ผู้ชายเนี่ยสองครั้งเป็นเงินรวมกว่าแสนกว่าบาท
ส่วนผู้ต้องหาผู้หญิงเนี่ยมีการโอนเงินผ่านบัญชีสี่ครั้ง
เป็นเงินรวมกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ส่วนบัญชีปลายทาง พบว่าเป็นของชาวต่าง ชาติ ครับ เป็นบัญชีสุดท้ายเป็นบัญชี สุดท้ายที่ ก่อนที่จะโอนเป็
เป็นของชาวต่างชาติโอนต่อไปเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งขยายผลติดตามอยู่ครับ

มี ผู้ เสียหายอยู่สองท่าน ดูข่าว ไทยรัฐ ทีวีอย่าให้มันผ่านหูไปอย่างเดียว

เตือนกันบอกกันด้วยถ้าหลอกลักษณะแบบนี้เนี่ย
สตอรี่เดิมแบบนี้หลอกไว้ก่อนมันหลอกไว้ก่อนครับ